คุณผู้ชมครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ
ที่ทางธนาคารกรุงเทพได้อัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทาน
ทอดถวายณพระอารามหลวงทั่วประเทศ

เพราะว่าได้นำไปน้อมถวาย
ณพระอารามหลวงสี่แห่งในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ธนาคารกรุงเทพอัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปถวายณพระอารามหลวงสี่แห่งในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปีเดียวกัน
ประกอบด้วย วัดชนาธิปะเฉลิม พระอารามหลวงจังหวัดสตูล วัดมุจลินทวาปีวิหาร พระอารามหลวงจังหวัดปัตตานี
วัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวงจังหวัดนราธิวาส และวัดพุทธภูมิ พระอารามหลวงจังหวัดยะลา
โดยมีกรรมการธนาคารกรุงเทพ คณะผู้บริหาร พนักงาน พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยราชการทั้ง สี่ จังหวัด ลูกค้า และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธี
พลังแห่งความศรัทธาที่มีจิตกุศล ร่วมทำบุญกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบล้านห้าแสนหกพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เก้าสิบแปด สตางค์ ในช่วงเวลานี้นะครับก็ขอถือเป็นช่วงที่มีความสำคัญกับ
ไทยทุกคนนะครับธนาคารเองนะครับโดยคณะผู้บริหารกรรมการนะครับแล้วก็ลูกค้าผู้มีส่วนร่วมทุกคนรวมทั้งประชาชนนะครับ
ก็ได้มีส่วนร่วมกันในการถวายผ้ากฐินพระราชทานในปีนี้นะครับเราเลือกสี่จังหวัดภาคใต้
ก็หวังว่านะครับ กุศลที่เราได้ทำร่วมกันนะครับ
โดยได้รับพระบรมราชานุญาตเป็นกระถิ่นพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงราชการที่เก้าของเรานะครับ
ก็คงเป็นพลวะปัจจัยที่จะนำมาซึ่งความสงบสุขในพื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้นะครับ
ในนามของธนาคารเองก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับแล้วก็มีความยินดีที่ได้เห็นการมีส่วนร่วมทั้งหมดของพี่น้องประชาชนนะครับ
ทั่วประเทศนะครับแล้วโดยเฉพาะในสี่จังหวัดภาคใต้ที่เราร่วมกันทำทั้งสี่จังหวัด
ธนาคารกรุงเทพนับเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกที่ได้รับสนองพระมหากรุณาธิคุณ น้อมนำผ้ากฐินพระราชทาน
ไปทอดถวายยังพระอารามหลวงหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย
รวมถึงในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด เพื่อส่งเสริมบำรุงพระพุทธศาสนา
รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทย
ที่มีมาแต่โบราณกาลให้เจริญวัฒนาถาวรสืบไป ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน